ไปดูเงินเบี้ยโบราณหน่อยหอย
เบี้ยแหละคุณผู้ชมที่เขานำมาทำเป็นเบี้ยในการซื้อของของคนโบราณเขาเป็นยังไง
พาคุณผู้ชมไปดูจากคลิปติ๊กต๊อกนี้เลยค่ะ
นี่นะครับเพื่อนๆ หอยเบี้ยตัวเป็นๆเลยนะครับ
โอ้ยเบี้ยตัวเป็นๆเลยนะครับ เงินโบราณนะครับ ที่สมัยก่อนรัชกาลที่หนึ่งนะครับ
จนถึงรัชกาลที่สามนะครับ ชาวบ้านใช้กันนะครับ นี่คือหอยเบี้ยนะครับเพื่อนๆ
โอ้โหทุกท่านเห็นไหมครับนี่แหละครับคือหอยเบี้ยตัวเป็น
ที่เขาใช้เป็นเบี้ยในการซื้อของสมัยโบราณ
นี่ถ้าสมัยนี้ยังใช้หอยเบี้ยแบบนี้ในการชำระล้างหนี้สินอยู่แล้วก็

คุณก็จะกวาดหอยที่มีอยู่ไปชำระ หนี้สินที่ คุณมีเหรอ?ดีไม่ดีนะ
ดอกเบี้ยเราเดินหนีไปด้วยค่ะคุณ
ใช่ไหม เป็นเป็น เงิน เป็น เงินสดของจริงอะ เงินสด เงินสดแบบเป็น เออเราก็อยาก ให้ดอกเบี้ย เราหายเออ แต่ว่า ค่ะ สด มาก
เดินได้เลยทีเดียวคุณผู้ชมเคยเห็นหรือเปล่าหอยเบี้ยตัวเป็นที่เขาใช้เป็นเงินนะคะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่ค่อยจะหากันได้ง่ายหรอกนะ

ดิฉันมีหอยเบี้ยแบบนี้อยู่ที่บ้าน
ดิฉันก็มีแต่ว่ามันทำเป็นกำไรสร้อยคอไปหมดแล้วอะ
เออเมื่อก่อนนี้มีค่ามีราคานะคะ
จุดเริ่มต้นของเงินเบี้ยนะก็มาจากช่างสมัยนั้นนะคะได้ทำงานกับช่างชาวต่างชาติ
คือคนไทยกับชาวต่างชาติเขามีการทำงานมีการซื้อขายหรือค้าขายกัน
ก็ต้องหาสกุลเงินที่จะใช้ในการซื้อขายนี่แหละ
ตกลงกันว่าเอาหอยเบี้ยนี้ละกันเพราะมันหาได้ตามท้องทะเล
เอามาเป็นเงินมาเป็นสื่อกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน
เงินเบี้ยเนี่ยก็เลยได้รับความนิยมมาในช่วงเวลาหนึ่งคือช่วงสมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สาม
จากนั้นก็เสื่อมความนิยมลงก็เปลี่ยนมาเป็นเงินบาทเงินเบี้ยเงินพดด้วงอะไรก็ว่ากันไป
ซึ่งถ้าใครอยากจะเห็นเงินเบี้ยชัดแบบนี้ไปดูได้นะที่ศูนย์การเรียนรู้แบงค์ชาติ
เขามีวิวัฒนาการเรื่องของเงินเรื่องเบี้ยมาให้ดูกัน
โอ้โหใครอยู่ติดทะเลนะแต่ก่อนนั้นรวยเลยนะเนี่ย
โอ้โหก็ไม่ได้ขนาดนั้นแหมคุณก็คือดำน้ำหาหอยอย่างเดียวเลยไง
ชอบ หอยหอยคงหอยกาบหอยอะไรเพียบไปหมดเลย